คนนี้บอกว่าขอร้องเลยขอความเป็นธรรมหน่อย
รู้สึกว่ามีเพื่อนบ้านแบบนี้แล้ว
ชีวิตเขาไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ค่ะ
ถึงขั้นที่ชกต่อยท้าทายกันมาแล้วนะคะ

แม่เอาเครื่องแม่มาอัดวิดีโอไว้ก่อนได้ปะ
นี่นี่นี่ไอ้ไอ้อ้วนไอ้
วนเสื้อดำนี่ที่ถือไม้นี่ นี่ฟาดหน้า
แบงค์ ดูดิไอ้อ้วนเสื้อเขียวเนี่ยที่จะเข้า
โอ้โหเป็นเหตุการณ์ลุกลามบานปลายแล้วคุณนะ
คือเรื่องของเพื่อนบ้านกลุ่มนี้มันมีหลายประเด็นคุณ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เช่า

เรื่องของหมามาขี้มาฉี่

โอ้โหกลายเป็นประเด็นที่คนตีกันเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมคือถ้าฟังจากคลิปเนี่ยฟังผ่าน

เหตุทะเลาะวิวาสในคลิปนี้อย่างที่พี่บุ๊คบอกไป
เกิดขึ้นระหว่างครอบครัวของนายจีรวัตรศรีมาอายุห้าสิบแปดปีค่ะ

ในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอทะหลางภูเก็ตค่ะ
วันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
นายจีรวัตรเนี่ยเสื้อสีเหลืองเนี่ยคุณผู้ชมนะ

เขาเคยใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้มาก่อน

ใช่เขาไปตกลงกับเจ้าของที่เรียบร้อยแล้ว
จะเป็นผู้เช่าใหม่จะใช้ประโยชน์ได้จริง
แต่ผู้เช่าเก่าอย่างเพื่อนบ้านเนี่ย

ก็เลยมีปากมีเสียงกันมาตลอดคุณผู้ชม
จนกระทั่งคู่กรณีได้อีกเรื่องนอกจากเรื่องเช่าที่ใช่ไหม
จูงหมามาแล้วหมามาแล้วมาทุกวันเลยมาทำอะไร

ขี้อยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยทุกวี่ทุกวันเลย

ชอบจูงมาขี้ตรงนี้ มาฉี่ตรงนี้ ใช่
มาฉี่รถล้อของฝั่งนายจิรวัตรเนี่ย

เขาก็เกิดคำถามแบบนี้เหมือนกันคุณผู้ชม
ด่าว่ากันอย่างรุนแรงหลายต่อหลายครั้งแล้ว
จนเกิดตามคลิปเนี่ยชกต่อยกันชุนละมุนค่ะ
ภรรยาของเขาเนี่ยพยายามเข้าห้ามถูกญาติของ

แล้วบอกเลยว่าถ้าตามคลิปเนี่ยลูกสาวเขาดูคลิปอยู่ใช่ไหม

คุณดูนะผู้หญิงคนหนึ่งถูกลากไปตามพื้น
ส่วนผู้ชายเนี่ยก็ชกกันนะผู้หญิงก็จับคู่กันตบกัน

โอ้โห แล้วพื้นปูนนะแสบนะ ไปตบตามพื้น
โอ้โหหลายมุมหลายด้านคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนทางด้านนายปียวัตรเสื้อสีดำเนี่ยนะ
เขาเป็นลูกชายของนายจีรวัตรผู้เสียหายยังบาดเจ็บอยู่ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางครอบครัวไม่เคยตอบโต้เลยนะ
แต่ไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยพ่อเขาหมดความอดทนแล้วค่ะ
ก็เลยด่าว่าอีกฝ่ายกลับไปบ้าง
ก็เลยเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันแบบนี้
ส่วนเขากับน้องชายเนี่ยนะพยายามจะพูดคุยดีแล้ว

แต่ทางลูกเขยของคู่กรณีไม่ยอมเหมือนกัน
ผลักน้องชายแล้วก็แม่เขาล้มลงไปต่อหน้าต่อตาเลย

พอลุกขึ้นมาได้เขาโดนอะไรคุณ
ท่อนเหล็กฟาดเขาให้กับสนับมือค่ะ
ส่วนน้องชายเขาเองก็โดนเหมือนกัน
รุมทำร้ายจนกระทั่งตำรวจมา
ตำรวจมาแล้วก็แยกย้ายกันไป
เขาว่าอาวุธที่สำคัญก็คือสนับมือนะคุณนะ
คือนายจิรวัตรโดนสนับมือชกเข้าที่หน้า
เขาบอกว่าถ้าเพื่อนบ้านไม่มาห้ามนะ
เขาอาจจะโดนสนับมือชกเข้าจนบาดเจ็บสาหัสกว่านี้ก็ได้

แล้วก็ตำรวจเรียกไปสอบปากคำบ้างแล้วค่ะ
ส่วนคู่กรณีเขาขี่รถจักรยานยนต์
วนเวียนอยู่หน้าบ้านหลายครั้งนะไม่พอค่ะ
แจ้งตำรวจไปแล้วใช่ไหมมีการโพสต์ข้อความข่มขู่ในเฟซบุ๊กอีกด้วยค่ะ
ทีนี้นายจีรวัตรกับครอบครัวบอกว่ารู้สึกหวาดกลัวนะ
รู้สึกว่าอยู่แล้วแบบมันจะปลอดภัยหรือเปล่าต้องขอร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนอีกแรงหนึ่งด้วยคุณผู้ชม
ตอนนี้เขาบอกเขาไม่ค่อยกล้าอยู่บ้านแล้วนะ

เรื่องที่เช่าจะทำมาหากินก็ไม่รู้จะยังไงต่อนะ